อะไปอีกหนึ่งความเชื่อต้องไปที่วัดแห่งนี้
วัดดังจังหวัดนครปฐม
นั่นก็ คือ วัด สว่างอารมณ์ฮะ
เขาบอกว่าสาธุชนหลั่งไหลไปรวมไปถึงมีดาลงดาราไปด้วยนะครับ

ที่นี่ฮะโอ้โหถ้าบอกชื่อสถานที่ไปก็ร้องอ๋อกันละ

คุณชิสาคุณผู้ชมก็น่าจะจำได้นี่พระอาจารย์แป๊ะท่านนำพิธีมาเลยนะครับ
พระอาจารย์แป๊ะเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะ
แล้วก็พาสาธุชนที่หลั่งไหลมาเนี่ยมากองกันตรงนี้ กองกันตรงนี้เลย
มาเลยเพราะว่าที่นี่เขาทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคจากห้ามหาเทพ
ห้ามหาเทพมีอะไรบ้างมีองค์ไหนบ้าง
องค์แรกเท้าเทพฮิรันพนาศูนย์องค์ที่สองท้าวเวสสุวรรณ
องค์ที่สามพระราหูและสี่ห้าต้องพูดพร้อมกัน
พระพิเภกพระพิราบก็มาเป็นคู่กัน
ค่ะ อะทีมงานตลอดข่าวของเรานะครับก็สังเกตนะเอ๊ะสาธุชนที่มากันเนี่ย
บางท่านบางคนน่าคุ้นนะ
คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเคยเห็นทางทีวี ไหน
เขาบอกว่าเป็นนักแสดงนักแสดงพวกละครจากวง
เสด็จพี่ เสด็จที่พี่คะ ค่ะ
เมื่อถึงเวลานี้บัตรนี้แล้วทำไมสังทองยังไม่กลับมายังที่
ที่อะไร ที่ตำหนัก ที่ไหนที่ที่ไหนคะ
คะนี่ อ๋อคนนี้เหรอ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง รักพี่ก็ได้แต่เฝ้ารอสังทองเจ้ากลับมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าบัด อืม อืม
นี้แล้วสังทองไปอยู่ ทำไมคุณต้องเล่นเป็นพระมเหสีด้วยอะ นั่นไงพอนึกออกยัง
ฉันอยากเป็นพระมเหสีอะ ต้องสลับสลับกัน
ที่เล่นเป็น เนี่ยกำลังลูบไล้ลูบไล้กันอยู่เนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาบอกว่าที่มาเนี่ยเพราะได้ยินข่าวมาเยอะ
แล้วชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันว่าถ้ามาที่นี่ขอโชคขอลาบ

ก็เลยมาลองขอพรจากห้ามหาเทพแล้วก็รูปไลค์รูปไลค์
แก้ว แก้ว สารพัด นึก อืมแก้วสารพัดนึก
เขาว่ากันว่าถ้าได้รูปไลค์แล้วแล้วก็ ขออะไรก็ได้ตามนั้น
เด็ดพี่เพคะ น้องอยากจะไปรูปที่ลูกแก้วสารพัดนึก จ้ะ
น้องอยากจะรู้ว่างวดต่อไปจะเป็นยังไง
ก็เชิญแล้วแต่น้องตัวข้าอันใดนั้นจะพาเจ้าเอ้ย
ไม่ใช่สิตัวข้านั้นจะต้องรีบเข้าไปยังป่า
เพื่อจะไปอัญเชิญพระอาจารย์ มาเปิดพระอบ

อะไรอะ คุณจะไปหาพระเจ้าตาพระฤาษี คุณจะไปหาสังทองคุณจะไปไหน อ่านั่งเมรีหรือยังไง

อย่างนี้ละกันมีโอกาสลองไปกันดูนะครับ
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปแต่ถ้าได้เข้าวัดผมบอกแบบนี้
ยังไงซะก็ได้ทำจิตใจให้สงบ
และการทำบุญกับหลวงพ่อพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับทางวัด
ทางวัดก็จะไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ด้วย